แล้วลากศพไปทิ้งน้ำที่อยู่ในวัดนะ

ฆ่าเพื่อนรุ่นพ่อสภาพศพแบบนี้ค่ะ
โอ้โห แล้วต่อยตีจนเขาตายอะ
เหตุการณ์เนี่ยมันมามันมันเกิดขึ้นจากชนวนอะไรฟังข่าวนี้นะ

อยู่ที่อำเภอเทพสถิตที่จังหวัดชายภูมิ
ตำรวจที่สพเทพสถิตได้รับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ที่สระน้ำ
อยู่ในวัดเนี่ยก็รีบไปตรวจสอบเลย
เจอคนตายเป็นศพของในเจียมทานอุทิศอายุห้าสิบแปดปี

เอาร่างขึ้นมาแล้วก็มาชนะสูตรพลิกศพดูปรากฏว่า
ลุงเจียมเนี่ยขาดอากาศหายใจนะคะ
คนก่อเหตุอายุยี่สิบสี่เอง
เป็นเด็กวัดชื่อว่านายอรินชัยเปล่งกระโทก

ชาวบ้านเนี่ยจับตัวอรินชัยเอาไว้ได้นะ
แล้วถามน้องของลุงเจียมผู้ตายเนี่ย
น้องสาวเล่าให้ฟังบอกว่าพี่ชายเป็นจิตอาสา
ชอบไปช่วยงานวัดคือเหมือนกับแบบเป็นเด็กวัดมาตลอดอะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
เจียมแกก็ไปนั่งพักอยู่ข้างสระน้ำ
และอรินชัยคนนี้ผู้ก่อเหตุมาขอบุหรี่ลุงเจียม
เห็นว่าเออก็เหมือนกับเป็นลูกศิษย์วัดเหมือนกันอะ
ถึงแม้จะวัยต่างกันก็ตามอะนะ
ลุงเจียมไม่ให้ลุงเจียมด่าไปด้วย
อรินชัยมันก็ไม่พอใจสิเข้าไปต่อยเข้าไปตี
จนลุงเจียมหมดสติแล้วลากร่างลุงเจียมไปโยนลงสระน้ำในวัดค่ะ
ไปช่วยงานอยู่ก็วัดแล้วตอนนี้
ก็ไม่รู้ไปช่วยงานศพเขาแล้วมานั่งพักอยู่ตรงบ่อน้ำว่า
เขาเล็กน้อยวัยรุ่นมาตีตายมาขอยาดูด
พี่ชายสงสัยจะรำคาญหรืออะไรก็ไม่รู้หรอกนะ

แต่ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่ามา
ฉันก็พูดตามเขาว่าตีแล้วก็ลากลงน้ำ
นี่ไงตำรวจก็เลยบอกว่าอรินชัยเนี่ยน่าจะเมายาจนหลอนนะนะ

ตัวอรินชัยเขาก็รับสารภาพ
คุณผู้ชมแล้วโหดตรงที่ว่าอรินชัยอะ
ต่อยท้องลุงเจียมต่อยจนสลบนะ

รินชัยกลัวความผิดทำยังไงดีอะ
ลากร่างของลุงเจียมตอนนั้นยังไม่ตายนะแค่สลบ
เอาไปโยนทิ้งน้ำแล้วโห ลุงเจียมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ กระดูกซี่โครงหัก
หวังว่าจะอำพรางไงว่าลุงเจียมจมน้ำตายเอง
แต่พอเอาศพขึ้นมาก็รู้ว่าโดนทำร้าย
แล้วก็ขาดอากาศหายใจตายนะคะ